ในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปทานของหวานกันบ้าง

เด็ดมากแล้วก็ขายดีมาก
โดยเฉพาะในโลกโซเชียลเขาแชร์กันเยอะเลยนะคะ

ถ้าเราใช้ให้เป็นประโยชน์เหมือนหนุ่มคนนี้ค่ะ
ที่เขานำไอเดียการทำวุ้นลูกแก้ว

มาสร้างอาชีพมาทำขนมขายดิบขายดีเลยล่ะค่ะ
นี่นะคะหน้าตาขนมวุ้นลูกแก้วเป็นยังไงคุณ
คือข้างในเป็นอะไรอะคะ เป็นผลไม้ ผล

ดีดที่เราเคยเห็นตอนเด็กใช่ค่ะ
มีทั้งองุ่นแดงแคนเตอร์ลูปมะม่วงแก้วมังกรก็แล้วแต่จะสัญหากันไป
นี่เป็นเมนูเด็ดเลยนะคะของนายณลือชาภาวนาประกรณ์อายุ สามสิบสอง ปีค่ะ
เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านวังเพชรชุมชนพวงเพชรตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองสุราช
ก็โชว์วิธีการทำวุ้นลูกแก้วนี้ให้ดูนะคะ
คือนายนลือชาเนี่ยบอกว่าได้ลองทำวุ้นลูกแก้วเพื่อต้องการที่จะเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้า
เพราะปกติที่บ้านก็เปิดร้านอาหารร้านขนมอยู่แล้ว
แต่ก็ไปเจอไอเดียนี้มาก็เลยเห็นว่าเป็นของที่เก๋มีไอเดีย
ก็เลยคิดว่าถ้าทำเป็นของฝากเป็นของว่างคงจะได้รับความสนใจค่ะ อันนี้ใส่อันนี้หรือใส่ ที่เอาแบบมาก็คือดูแบบจากอินเทอร์เน็ต ก็คือก่อนเนี้ยก็จะทำเป็นวุ้นหลอด แล้วก็ขายตามโรงเรียนตอนตอนตอนโรงเรียนเลิกแบบนี้ครับ แล้วก็ปรากฏว่าเห็นตัวเนี้ยไอเดียปุ๊บเห็นที่นี่ยังไม่มีครับผมก็เลยว่าจะลองเอาตัวนี้มาดูครับ ส่วนใหญ่ตอนนี้ที่เจาะตลาดก็
จะเป็นกลุ่มเด็กนักเรียนแล้วก็เป็นพนักงานออฟฟิศครับที่ว่าเหมือนกับบางคนชอบทานผลไม้ช่วงบ่ายอะไรแบบนี้ครับ
ก็คืออาจจะควบเป็นวุ้นตัวนี้ได้เลย
ก็จะแบบว่าเหมือนกับไปถึงก็แช่เย็นก็พร้อมทานได้เลยครับ

เพราะผลไม้เองเนี่ยก็มีประโยชน์แล้ว
ผลไม้หลายอย่างก็คือเป็นผลไม้เย็นอย่างแตงโมอย่างนี้ค่ะ

น้ำแข็งใสขนมปังเย็นอย่างนี้

ก็ว่าแล้วให้ทานตอนเย็น

กินไม่ได้ อ๋อกินได้ โอ้ยกินได้ทุก เวลา เออแช่ เย็นนะ อร่อย ค่ะซื่ออะไรคะ ซื่อสัตย์ เออ กิน ได้ มัน ให้เย็นๆก็ใส่น้ำ แข็งแช่ตู้เย็นเอาไว้ติโอ้โหแหม เออบอกให้กินตอนเย็นๆก็รอสี่ห้าโมงเย็นค่อย กิน เออเป็นคนซื่อ น่ารักด้วย กิน หลังจากเอาออกมาจากตู้เย็นนี่แหละอร่อย ที่สุดแล้วคุณจะกินเวลาไหน เออ แล้วแต่จะกิน
คือเห็นแบบนี้หน้าตาแปลกตาแบบนี้

คนสั่งซื้อกันเยอะมากเลยนะคะ
อยู่ที่ประมาณห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น

อ๋อเดี๋ยวค่อยสั่งนะ อ๋อนี่ไง เดี๋ยวค่อยสั่งแต่ ดูก่อน เฟซบุ๊กอะไรดู
ชื่อภาษาอังกฤษของคุณนัทลือชานี่แหละนะคะ
ก็เข้าไปค้นหากันได้นะคะตอนนี้เขา
สั่งกันเยอะ อาจจะต้องรอหน่อยละกัน หรือถ้าใครอยากจะลองทำเอง นะสั่งไม่หวัดไม่ไหวนะคุณนฤชาทำไม่ไหวก็อะลองดูแล้วกันแต่ไม่รู้จะอร่อยเหมือนคุณนฤชาหรือเปล่านะ ครับ จองคิวกันหน่อย ครับ ครับ
ก็ลองดูนะคะนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
ไอเดียการสร้างอาชีพแล้วก็อีกหนึ่งเมนูเก๋แปลก

เดี๋ยวแอดเพื่อนทำไม
สั่งก็ได้อินบ็อกซ์ไปสั่งเลยก็ได้

ก็กะว่าเป็นเพื่อนกันเผื่อได้ราคาพิเศษ
โอ้โห หวังกำไรชัดเลยคุณ
แต่อยากทานอยากทานแหมน่าทานจริงเดี๋ยวจะไปสั่ง
จะไปสั่ง ช่วงนี้ผลไม้เยอะด้วย ค่ะ